เอาล่ะมาต่อกันที่อวตารยานแม่ของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับพี่ดังพันกรปรากฏตัวในลุคใหม่นี่เลยค่ะถักผมนะคะ
บียนเคโฟร์ตี้เอทปะเนี่ย นั่นน่ะสิเนี่ยเขาใส่กระโปรงมา
ดูสิ เขาเรียกว่าถอดกระโปรงกลางเวทีแล้วมีกระโปรงข้างในอยู่อีกทีนึงนะคะ
นี่มีทั้ง กระโปรง พอ พอ มีมีชั้นไหมมีชั้นไหมนี่ ลุ้นนะ ลุ้นนะ
ถ้าอีกชั้นคงเป็นกางเกงในแล้วล่ะคุณ นี่นอกจากนั้นเธอยังใส่รองเท้า
บูธแบบสูงปรี๊ดด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะขึ้นโยกไมค์ใส่เพลงฮิตในตำนานท้องไม่รับ
บนเวทีคอนเสิร์ตคูลมิวสิกเฟสซึ่งเธอเธอเองใช่เธอหรือเขา
เธอแหละเธอ เธอเองก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเนี่ยคือคอนเสิร์ตสั่งลาการเป็นศิลปินไทยมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบ ปีนะคะ
โดยพี่ดังยังเปิดอกถึงลุคที่คนวิจารณ์อย่างหนักอีกทั้งการใส่กระโปรงในงานวันเกิดครบรอบสี่สิบปี
ดังจะว่ายังไงไปฟังดีกว่าป่ะ
ไม่มีคำว่าลาวงการฮะนางคงร้องเพลงไปจนตายอะครับครับแต่ว่า แต่จะเป็นรูปแบบไหนนั้นก็ นางก็ต้องทำให้แฟนเพลงไม่ผิดหวังแน่นอน
วันเกิดก็เป็นแบบว่าอวตารยานแม่หลายคนฮือฮาอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นไงครับวันเกิดวันนั้นสนุกไหมคะ
ก็สนุกครับเพราะว่ามีเพื่อนมาให้กำลังใจกันเยอะนะฮะแล้วก็สี่สิบปีด้วยนะฮะ

คนจะคือฮากับเรื่องกระโปรงอะไรอย่างนี้แซวเยอะ
มองว่ากระโปรงกางเกงมันก็ใส่กันได้หมดนะฮะอันนี้จริงแล้วเป็นกางเกงนะฮะไม่ใช่กระโปรง
ใครจะมองว่าเราเท่ก็ช่วยไม่ได้พ่อคุณเท่
ใครจะมองว่าเราเฮ้ยหวาน ก็ช่วยไม่ได้แม่เราสวยอะ
แฟชั่นเนี่ยมันไม่มีอะไรมาระบุตายตัวหรอกนะคะ
ถ้าเขาบอกว่าชมว่าหล่อก็หล่อเหมือนพ่อถ้าบอกว่าสวยก็สวยเหมือนแม่
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนในยุคนี้
เปิดกันไปเลยนี่มันสองพันสิบเก้าแล้ว
คือยิ่งช่วงนี้ก็มีกระแสอยู่เหมือนกันนะครับ
นิดนึงแล้วกันอีกหนึ่งคนที่เป็นนางงามเนี่ยคุณอาม
ตัดผมไปเรียบร้อยเขาก็แฮสแท็กตอนนี้เสรีเพศนะคะ
อย่าดูถูกเรื่องการเพศสภาพกันเลยนะจ๊ะ
ให้เป็นคนดีก็เพียงพอแล้วสำหรับสังคมในยุคนี้